ในที่สุด ในที่สุด อาร์เจนตินาก็คว้าแชมป์โลกครั้งที่สามได้สำเร็จแม้
ก็เขารอมานานให้เขาหน่อยละกันค่ะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับ
ดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ ลีโอเนลเมสซง ลีโอเนลเมสซี่นะคะ
แหมเมื่อคืนนี้ดีใจกับเขาด้วยจริงๆนะอะคุณผู้ชมสรุปว่าฟุตบอลโลกไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ
แต่ว่าที่ต้องลุ้นกันต่อก็คือใครบางคนที่ส่งมาร่วมทายผลฟุตบอลโลกกับทางไทยรัฐเนี่ย
ลุ้นเอาละกันนะว่ารางวัลใหญ่ๆจะเป็นของคุณหรือเปล่านะคะ
รวมทั้งต้องช่วยเอาใจช่วยเอาใจลุ้นกับพี่น้องภาคใต้ด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนหนักจริงลุ้นว่าขอเลยขอเลยอย่าให้หนักไปกว่านี้
เพราะว่าหลายพื้นที่น้ำท่วมแล้วนะคะแต่ไม่รู้จะห้ามอยู่หรือเปล่านะคะ
เพราะว่าจากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้นะคะจะเห็นว่าฝนหนักมาแต่เช้าเลยอะ
เน้นภาคใต้ตอนล่างนะคะตั้งแต่สงขลาลงไปเลยนะคะ
จนถึงนราธิวาสเป็นสีส้มตรงนู้นนะคะ
นี่คือฝนตกหนักนะคะถามว่าฝนจะเกิดขึ้นนานไหม
เอาเป็นว่าวันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวันและเน้นพื้นที่เดิมๆนะคะ
ภาคใต้ตอนล่างด้วยแต่อาจจะมีค่ะมีช่วงกลางวันนะคะ
ขึ้นมาแถวแถวภาคใต้ตอนกลางนิดนึงนะคะช่วงจังหวัดนครศรีธรรมราช
และทีนี้นอกจากตกทั้งวันแล้ว ยังตกลากยาวไปจนถึงช่วงประมาณวันพุธเลยนะ
กลางสัปดาห์นะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ค่ะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
จริงๆแล้วลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเขาจะพัดพาเอาความเย็นนะคะมาสู่พื้นที่ทางตอนบนของประเทศ
ช่วงนี้ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ตอนบนเล็กน้อยนะคะ
มีความหนาว มีความเย็น แต่ทีนี้เจ้าลมเย็นนี่แหละ พัดพาความชื้นให้เกิดฝนในพื้นที่ภาคใต้
นอกจากฝนที่เราเป็นห่วงแล้วในพื้นที่ภาคใต้นี่ค่ะภาพของคลื่นไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะภาพนี้
เป็นสีม่วงแบบนี้เลยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
แสดงว่าในพื้นที่อ่าวไทยนะคะจุดไหนที่มีฝนฟังดีๆนะคลื่นสูงได้ถึง สี่เมตรค่ะ
สูงมากนะช่วงนี้ไม่เหมาะเลยสำหรับการท่องเที่ยวสำหรับการทำประมงนะคะ
เรือควรงดออกจากฝั่งไปเลยดีกว่านะคะก็เห็นข่าวกันอยู่มีเรือล่มนะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมินะคะอุณหภูมิในประเทศไทยค่ะความหนาวความ
เย็นจะยังคงอยู่กับเราเอาแบบชัวร์ๆนะยังคงอยู่กับเราตลอดสัปดาห์แต่ถ้าคาดการณ์เบื้องต้นยาวไปเลยค่ะยาวไปจนถึงเดือนมกราคมเลยนะคะเฮ้
ดีใจนะคะเสื้อกันหนาวได้ใช้แล้วนะคะใครที่มีสองสามตัวไปซื้อเพิ่มได้เลยนะคะ
ส่วนตอนกลางวันนะคะอุณหภูมิอาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงกับร้อนเห็นไหมคะ
ไม่ได้เป็นสีแดงไม่ได้เป็นสีส้มแต่อย่างใดเป็นสีเหลืองเหลือง
เพราะว่าช่วงนี้ลมแรงนะคะก็ทำให้อากาศเย็นสดชื่นค่ะไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียส